คราวนี้เราไปดูหมู่บ้านหนึ่งดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
แต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีชื่อใช่ไหม

อย่างหมู่บ้านนี้ที่พยาวคุณผู้ชมบ้านสรรต้นพึ่ง
เขาก็มีที่มาเหมือนกันคือหมู่บ้านนี้นะคะมีพึ่งหลวง
ไปอาศัยทำรังอยู่เดี๋ยวให้ไปดูกันดีกว่าว่า
ทำรังอยู่ที่ไหนรังใหญ่แค่ไหนด้วยนะคะ
นี่คุณผู้ชมต้นไม้ต้นนี้ล่ะคุณผู้ชม
เป็นต้นงิ้ว อยู่ที่บ้านสรรต้นพึ่งหมู่หก
ตำบลแม่อิงอำเภอภูก้ามยาวจังหวัดภูกามยาวจังหวัดพะเยานะคะ
มีพึ่งหลวงทำรังอยู่บนต้นงิ้วจำนวนมาก
ที่แปลกก็คือว่าเพิ่งจะทำรังอยู่ต้นนี้ต้นเดียวด้วย

เขาบอกว่าทุกปีจะมีพึ่งหลวงมาทำรังอยู่ที่ชุมชนนี้
ปีละหลายสิบรังอยู่บนต้นงิ้วต้นนี้แหละต้นเดียวเลยนะคะ
คนเท่าคนแก่เล่าว่าก่อนที่จะมาสร้างหมู่บ้านสรรต้นพึ่งเนี่ย
ก็มีต้นงิ้วเป็นคู่แฝดอยู่คู่หนึ่ง
มีพึ่งมาสร้างรังอยู่ตลอดปีนะคะ

ชาวบ้านในยุคที่เริ่มก่อตั้งเนี่ยก็เลยบอกว่า
อะงั้นชื่อบ้านสรรต้นพึ่งแล้วกัน
เชื่อว่าพึ่งหลวงนี้มาพึ่งบารมีพญางิ้วป่า
ก็เลยตั้งสารคู่ขึ้นมากับต้นงิ้วนะคะ
ชื่อว่าสารเจ้าพ่อบ้านสรรต้นพึ่ง
มีเรื่องราวความเป็นมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
แล้วก็ทำมานานหลายร้อยปีจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ

จะเอารังพึ่งหรือไปทำอะไรกับพึ่งนี่นะ
ก็มีอะไรเกิดขึ้นกับคนคนนั้น

ใช่เพราะฉะนั้นไม่มีใครกล้าเลย
ตั้งแต่มีเรื่องมีราวขึ้นมานะคะ

แต่ก็จะมาต้นนี้มาจุดนี้มาที่นี่ที่เดียวเท่านั้น

แล้วก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของคนในพื้นที่

แล้วก็ได้รู้ที่มาของชื่อของหมู่บ้านว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนี้
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่อื่นนะ
ใครที่มีพึ่งมาทำรังที่บ้านเขาเชื่อว่าเป็นสิริมงคลด้วยเหมือนกัน

ไปไล่เขาเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไปไล่ไล่เขาแล้วเนี่ย
แล้วพึ่งเขาบินกลับมาทำร้ายอย่างนี้เพราะว่ารังพึ่งแปลว่าเขาต้องอยู่กันเยอะ

เกี่ยวนะ ดีนะเจอพึ่ง

เป็นไงคุณ เอาก็ว่ากันไป